ว่าข่าวนี้จะจับได้ไม่ทั้งแก๊ง
แต่มันถือเป็นนิมิตหมายที่ดีผมดีใจเหลือเกิน
เพราะว่าเวลาเราได้ยินข่าวเรื่องของพวกแก๊งหลอกคนแก่
นะขอเงินมาร่วมหุ้นกันหน่อยได้ไหมแล้วเดี๋ยวจะแบ่งเงินให้
ไอ้แบบนี้ผมเจ็บใจมากครับแล้วล่าสุดนะครับ
การซื้อที่แบบนี้บทเหมือนเดิมเลยฮะ
บทเหมือนเดิมเลยตัวละครเหมือนเดิมเลย
แต่จบไม่เหมือนเดิมแบบนี้ครับ
โอ้ย ไม่กล้า ไม่กล้าไม่อายครับไม่อายครับ มา
ดีมึงเยอะแน่ไม่ต้องกลัว
นี่เป็นไงฮะ ตอนนี้อาย ไอตอนสวมบทไปหลอกเขาเนี่ยไม่อาย
นี่คือตอนที่ชาวบ้านช่วยกันจับตัวผู้หญิงคนนี้ครับ
คือนางสาวลาวัลโซ่ลายอายุห้าสิบสามปี
ร่วมกับแก๊งต้มตุ๋นประเภทแบบหลอกซื้อที่ดินนะครับ

ผู้หญิงคนนี้ตอนนี้ไม่กล้าสู้กล้องแล้วนะฮะนะครับ
ถอดจากบทแล้วนะฮะ

เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณยายสุพรอัศวดาราท่านอายุเจ็ดสิบห้าปี
ท่านเป็นเจ้าของบ้านเช่าในพื้นที่หมู่สี่
บ้านบุยายใบตะบนท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีครับ
คนร้ายเป็นผู้ชายนะครับทำทีมาหาเช่าบ้าน
จังหวะกำลังจะวางมัดจำค่าเช่าเนี่ยนะฮะ
มีคนนะครับมาในบทเสียโทรเข้ามา
คุยกับเพื่อนร่วมแก๊งเรื่องจะซื้อที่
จากนั้นเพื่อนร่วมแก๊งก็แกล้งติดต่อเช่าบ้านยายเนี่ย
จะชวนคุณยาย คุณยาย นั่งรถหน่อยบอกทางไปจุดตรงที่
เขาจะขายที่เนี่ยผมไปไม่ถูกนะฮะ
จนไปเจอนางสาวลาวัลครับเล่นเป็นบทเจ้าของที่นะฮะ
อ้างว่าที่เนี่ยจำนองไว้ที่โน่นพนมสารคามนู่น
ตอนนี้รวบรวมเงินได้สามล้านห้าแสนบาทแล้ว
ขาดอีกห้าแสนหมดเหมือนเดิมเป๊ะนะฮะ
แล้วก็ใช้อุบายขอยืมเงินจากคุณยายก่อนครับ
บอกว่ายายไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะเอาโฉนดไว้ที่มือยายเลย
แล้วพาคุณยายไปเบิกเงินห้าแสนบาทครับ
เดิมฮะแต่คุณยายท่านนี้ผมว่าท่านไหวพลิบดี
แล้วท่านก็นะฮะโชคดีด้วย ขากลับจากธนาคารนะครับ
ฝ่ายชายบอกเหมือนเดิมเลยถ้าใครดูข่าว
ยังไม่ได้ถ่ายบัตรประชาชนไงยาย ยายยายลงไปถ่ายหน่อยเถอะนะ ค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวจะได้ไปถ่ายที่กัน
ปรากฏว่ายายบอกจะไปได้ยังไงล่ะฉันไม่ได้โง่นะ
ซองเงินมันอยู่บนรถน่ะฉันจะ ลงไปได้ยังไงเออ
แล้วรู้ไหมลาวัลทำยังไงพอยายแข็งขันแบบนี้ ทำไง
ลาวัลคว้าซองเงินครึ่งล้านจะวิ่งหนีไปดื้อเลยลงจากรถ
คุณยายก็ลงจากรถตามครับคุณผู้ชมครับร้องให้คนช่วย
แล้วพระเอกก็มาพระเอกคือพี่สุเทพโชควินิตพนักงานส่งน้ำค่ะ
อยู่แถวนั้นพอดีร่วมกับพลเมืองดีนะครับ
จับตัวนางสาวลาวัลเอาไว้ได้ส่วนคนร้ายเป็นผู้ชาย
ที่อยู่แก๊งเดียวกันนะ ไม่ได้ลงมาช่วยหรอกครับ
ขับรถหนีเฉิบไปเลย ตำรวจมารับตัวนางสาวลาวัล
ไปสอบสวนนะครับก็รับสารภาพบอกว่าทำจริง
แล้วก็เล่นบทเป็นคนขายที่ทำมาแล้วสองสามครั้ง
จะได้แค่ร้อยละสิบห้านะฮะหรือว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่
ได้ไปเท่านั้นแหละ ตำรวจคุมตัวส่งไปดำเนินคดีครับ
จะตรวจสอบประวัติทะเบียนรถนะฮะ
ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุแล้วก็ติดตามตัวแก๊งที่เหลือ
ดำเนินคดี ลาวัลบอกทำมาสองสามครั้งใช่ไหม
นางลาวัลเนี่ยนะครับเมื่อเดือนสิงหาคมปีสองพัน
เคยถูกจับกับเพื่อนร่วมแก๊งซื้อที่รวมสามคน
แต่พ้นโทษออกมานะครับไม่ได้เข็ดไม่ได้หลาบ
แล้วจะจริงเหรอสองสามครั้งน่ะไอ้สองสามครั้งนี้ไม่โดนจับหรือเปล่า
ครั้งก่อนไม่โดนจับไม่ได้ไม่ได้บอกหรือเปล่า
ก็กลับมาตะเวนก่อเหตุตามแบบที่ถนัดอีก

ชาวบ้านรวบตัวเอาไว้ได้อย่างทันท่วงที

ไอไปแบบนี้มุกแบบนี้ที่ผมพยายามเล่าให้เห็น
ฉากฉากฉากวิธีการแต่งเรื่องของเขาเนี่ย
แบบนี้ตุ๋นทั้งเพ
นะคะดูข่าวก็จะมีประโยชน์แบบนี้แหละค่ะ
เราได้เห็นพฤติกรรมของมิจฉาชีพนะคะ
ว่าเป็นแบบไหนพัฒนาการมันไปถึงไหนแล้วนะคะ
จะได้ระแวดระวังตัวกันด้วยนะคะ